คุณผู้ชมกำลังรับประทานอาหารเช้า
ปิดตาได้นะฮะอย่าเปลี่ยนช่องแล้วฟังผมเล่า
อาการของคุณลุง
คนที่มีหนอนอยู่ในโพรงจมูก

เขาทำการคีบหนอนออกมา

เรื่องนี้มันมีความคืบหน้านะครับ

คุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นเพราะแมลงวัน
ไปวางไข่ตอนคุณลุงเนี่ย
นอนหลับและทำให้เกิดเป็น

รักษาอาการของคุณลุงหลังจากที่
เอาหนอนออกมาเป็นร้อยตัวแล้วนะฮะ
หลังจากนี้จะมีการดูแลอย่างไกล

กรณีนี้หลังจากที่คุณหมอด้านหูคอจมูก
โรงพยาบาลเมืองพุทธโสธรฉะเชิงเซา
ได้รับตัวของคุณลุงอุดม

ส่งต่อมาจากโรงพยาบาลท่าตะเกียบ

มีอาการแน่นจมูกหายใจไม่ออก
เลือดกำเดาไหลและทีนี้พอส่องกล้องไป

คุณหมอเจ้าของไข้บอกว่าเคสนี้เป็นกรณีศึกษา
เกิดได้หนึ่งในล้านคนนะคุณ

คีบหนอนออกมาก็บอกเพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรก

หมอได้เตรียมจัดชุดใหญ่เลย

ใช่ควรนะคะเพราะไม่รู้ว่าไอ้เจ้าหนอนเนี่ย
มันไต่ยั่วเยี้ยไปอยู่ตรงไหนบ้าง ถึงไหน

ทีนี้เมื่อวานทีมข่าวของเราก็ลง
ไปที่บ้านของคุณลุงนะครับพร้อมกับทางด้านของผู้ใหญ่บ้านนะครับ
แล้วก็ชุดอสมประจำหมู่บ้านคุณป่ะพวกเราชวนกันไป
ไปดูอาการของคุณลุงอุดมซะหน่อยผู้ใหญ่สมหมายชินหงษ์นะครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองของตำบลคลองตะเกราอำเภอท่าตะเกียบ
จังหวัดฉะเชิงเซาพร้อมด้วยพี่ๆอสมบ้านทุ่งสายเนี่ย
เข้าเยี่ยมคุณลุงนะครับโดยไปพบกับผู้ชายคนนี้เมื่อกี้นะฮะ
คือนายสุริโยหอมสูคนอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นลูกเขยของคุณลุง
ลูกเขยคุณลุงเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าพ่อตาผมคุณ ติดเหล้า ค่ะ
ชอบดื่มเหล้าขาวดื่มทุกวันเลยเวลาเมานะพ่อตาก็นอนไปทั่วเลย
ท้องไร่ปลายนาก็ไปนอนนะครับแล้วก็พ่อตาเนี่ยมีอาชีพคือรับจ้าง
ตามไร่ตามสวนให้คุณพอดื่มเสร็จเมาครับนอนตรงไหนก็นอนตรงนั้นเลย
นอนได้ทุกที่ตามไร่ตามสวนก็นอนนะฮะ
เมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาพ่อตาบ่นว่าปวดหัวเจ็บจมูก
หายใจไม่ออกแสบในโพรงจมูกจนระยะหลังมีเลือดปนน้ำหนองไหลออกมาจากจมูก
ทีนี้ครับลูกเขยก็พาพ่อตาไปตรวจที่โรงพยาบาลท่าตะเกียบ
หมอก็ใช้อุปกรณ์เคลียร์เข้าไปในจมูกพบหนอนตัวขาวที่ชาวบ้านเรียกว่าหนอนปลาร้า
แต่ทีนี้หมอที่ท่าตะเกียบนะก็ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลเมืองพุทธโสธร
แล้วก็ดึงหนอนปลาร้าออกมานะครับทีนี้ครับผู้ใหญ่สมหมายก็ไปให้กำลังใจลูกบ้าน
ให้กำลังใจลุงอุดมพร้อมกับลูกเขยนี้แล้วก็เตรียมเสนอนายอำเภอท่าตะเกียบ
ในการที่จะช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวนี้ต่อไปนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไป
ถ้าทางการแพทย์นะคุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวเตรียมเอ็กซาเรย์ชุดใหญ่อีกนิดนึง
ดูซิว่ามันมีไข่แมลงวันอยู่หรือเปล่าก็เชื่อว่าเป็นไข่แมลงวันละคุณ
คือไปนอนหลับแล้วก็ไม่รู้เรื่องนะแมงวันมาวางไข่